ไปดูเรื่องราวของแก๊งสิบแปดมงกุฎนะครับ
คราวนี้เป็นผู้หญิงครับไปหลอกชายพิการคนหนึ่ง
คือเขาพิการเขาก็ลำบากมากพออยู่แล้ว
บอกว่าเขามีเงินอยู่สองล้านดอลลาร์
ต้องการจะเอานำเข้ามาแล้วก็มาแบ่งกัน
แต่ว่าต้องเสียค่าทำนงธรรมเนียมค่า
ดำเนินการต่างมากมายต้องให้โอนเงินไปให้ก่อน

ชายคนนี้สูญเงินไปสามหมื่นบาทคุณผู้ชม

แสบนี้มีหลายหมายจับด้วยเหมือนกันนะครับ

กับนายอเลสินเช้าอายุห้าสิบสามปี

เนี่ยนั่งอยู่ในกระต๊อบข้างบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ที่หมู่สองตะมนต์รวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตาก
คุณผู้ชมดูสภาพความเป็นอยู่สิ
คือเงินกว่าจะหามาได้มามันก็ลำบาก
สภาพความเป็นอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ
นายอเลเนี่ยเล่าเรื่องราวที่ขมขื่นให้ฟังบอกว่า

แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยทราบชื่อภายหลังคือนางหารุทัยเอมครุฑ

คุยกันไปคุยกันมาหลอกเอาเงินไปได้สามหมื่นบาท
โดยทางด้านของนางหารือไทยบอกว่าตัวเองเนี่ยป่วย
แต่มีเงินเยอะอยากจะให้ทางด้านของนายอเลนช่วยเหลือ
นะฮะบอกว่าอยากได้รถวิวแชร์สักคันหนึ่งครับ
นางหารุทัยบอกว่าจะโอนเงินให้เนี่ยเลยให้ไปเลยสองล้านดอลลาร์
แล้วก็จะแบ่งให้ทางด้านของนายอเลเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
มีเงินอยู่สองล้านดอลลาร์เดี๋ยวแบ่งให้ถ้ามาช่วยกันนะครับ
ทีนี้ทำยังไงล่ะอ้าวเห็นเงินสองหมื่นดอลลาร์บวกสองล้านดอลลาร์นะฮะ
บวกลบคูณหารไปเออมันก็เยอะนะเป็นเงินไทยนะฮะ
แล้วเขาทำยังไงไปฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังกันหน่อย
ทีแรกเขาก็ทักเฟซมาขอเป็นเพื่อนผมก็ผมก็รับเป็นเพื่อนเข้าไป
ที่มีการคุยกันหลายๆอย่างว่าผม ว่าเขาเขามีเงินเยอะเขาจะช่วยผม
ผมก็อยากได้แค่รถวินแชร์คันเดียวเท่านั้นแหละ
ว่าเขาจะช่วยได้แต่เขาต้องต้องช่วยเขาก่อน
ต้องช่วยเขาด้วยเพราะว่าเขาจะส่งเงินมาให้
ผมส่งเขาสองล้านดอลลาร์ เพื่อ ให้ผมสามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยให้บริจาคคนยากคนจนหรือว่า
ตามคริสเตียนอะไรก็ได้ศาสนาเรียกเอกภาพก็ได้

แล้วเขาก็เขาจะส่งเขาติดต่อธนาคารเขาบอกเนี่ย นี่ฮะ
เล่าด้วยความแบบเสียใจอะโดนหลอกอะคือเห็นเขาป่วยอยากช่วย
แล้วคืออยากจะได้แค่รถวิวแชร์คือแลกกัน
คนป่วยคนนี้ก็อยากไปช่วยเขา
แล้วขอแลกมากับรถวิวแชร์แค่หนึ่งคัน
แล้วก็เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สอง ล้านดอลลาร์นะครับ
ทางด้านของนายอเลก็เล่าอีกว่าหลังโอนเงินไปสามหมื่น
ก็มีคนติดต่อมาบอกว่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย

ต้องเสียภาษีอีก เจ็ดหมื่น บาทถ้าไม่โอนไปนะ

เงินจะตกเป็นของรัฐเลยนะครับ
ทีนี้นายอเลก็คิดไปคิดมาอ้าวไม่มีเงินแล้วอะ
ก็ให้ไปสามหมื่นแล้วเนี่ยตอนนี้เริ่มเอกใจแล้ว
ทางโน้นก็บอกอีกว่างั้นเอามาสี่หมื่นแล้วกันจากเจ็ดหมื่นนะ
นะอเลก็บอกว่าก็ไม่มี ลดให้อีกสุดท้ายเอาหมื่นเดียวก็ได้
จากเจ็ดหมื่นบอกว่าโอนไปหมื่นเดียวแล้วกันเดี๋ยวพัสดุนั้นจะผ่าน
นายเลก็บอกว่างั้นยกเลิกแล้วกัน
จากนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็เงียบหายไปเลยแล้ว
รู้ว่าน่าจะโดนหลอกแล้วก็เลยไปแจ้งความนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทนัทวัฒน์ธรรมนิมิตรรองผู้กำกับโรงพักพบพระก็บอกว่า
คดีนี้มันเป็นคดีช่อโกง
จากการแชทกันทางเฟซบุ๊กหลอกเอาเงินกันเนี่ย
โดยนางหามฤทัยหลอกว่ามีเงินมากแล้วก็ป่วยเป็นมะเร็ง
ทำให้ทางอาเลเนี่ยก็หลงเชื่อหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้
จากการตรวจสอบพบว่านางหารุทัยเอ็มครุฑเนี่ยมีหมายจับของศาลจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดสุโขทัยด้วย

ขณะนี้รวบรวมหลักฐานอยู่แล้วก็สืบหาต้นต่อว่านางหารุทัยนั้นเป็นรายเดียวกันกับคนที่ไปหลอกลวงคนอื่นตามที่เกิดขึ้นผ่านๆมาหรือไม่
แล้วก็จะมีการออกเป็นหมายจับต่อไปนะครับ